ตกพรำพรำที่ลำนารายคืนนั้นน้อง จำได้ โอ้โห
อะไรอะ ลมก็แรง
เมื่อวานนี้เพิ่งแดดออกวันนี้ฝนตก
จะไหวไหมเนี่ยคุณอรัชพรคุณทัศนัย

ก็ระวังอยู่เนี่ยค่ะเพราะลมมันแรง มากค่ะ เดี๋ยว ใบไม้
ใบไม้ ใบไม้เข้าหน้าดิฉัน ใบไม้ เออต้องระวังด้วยต้องระวัง

ที่โล่งแจ้งแบบนี้อย่าไปอยู่ใกล้ต้นมงต้นไม้ป้าย
อาคารต่างมันล้มทับลงมาพังเสียหายได้บาดเจ็บได้นะคุณ

ยังยังเราต้องพกร่มไปด้วยมีพายุฤดูร้อน
จะเจอทั้งร้อนแล้วก็ฝนต้องพกทุกวันเลยเดี๋ยวนี้นะ
เอาเตือนภัยกันยามเช้าแต่ไม่เป็นไรยอมเปียกหน่อยแล้วกัน
จะได้คุยกับคุณผู้ชมสะดวกนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวเช้านี้กับดิฉันสุภานีนะคะ
ก่อนจะไปติดตามสภาพอากาศการเตือนต่อเนื่องจากที่คุณอรัชพรคุณทัศนัยบอกถึง
น่าเป็นห่วงต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะคะส่วนกรุงเทพมหานคร
ใครที่อยู่ในเมืองหลวงวันนี้เบาใจหน่อยเพราะว่าหล่นลงไปอยู่ที่ประมาณสี่สิบ
สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ประมาณหกสิบเอ็ด
ไม่เกินหนึ่งร้อยแต่ว่าก็ยังคงต้องระมัดระวังสำหรับ
ใครที่มีปัญหาสุขภาพกันคราวนี้ตรวจสอบสภาพอากาศกันบ้างนะคะ
อย่างที่ได้มีการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา ล่าสุดนี้นะคะ
ออกประกาศมาฉบับที่เจ็ดแล้วนะคะบอกว่าประเทศไทยช่วงนี้
ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกรวมถึงภาคเหนือยังต้องเจอกับพายุฤดูร้อน
ตรวจสอบกันค่ะว่าสภาพอากาศโดยรวมแล้วเป็นอย่างไร
มวลอากาศเย็นจากจีนนะคะตอนนี้แผ่ลงมาอยู่ทางเวียดนาม
ตอนนี้เวียดนามฝนตกหนักนะแต่ว่ามันจะค่อยเคลื่อนมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยทั้งหมดเลย
พอมันมาเจออากาศร้อนที่มันพัดอารมณ์ทะเลจากทางใต้ขึ้นไป
เจอกันตรงกลางของประเทศแน่นอนค่ะภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานเนี่ย
จะเจอกันก่อนต่อเนื่องเลยช่วงระยะเวลาประมาณนี้
โดยเฉพาะภาคตะวันออกนะคะจะเจอฝนหนักเลยนะคุณผู้ชม
จะเจอกันตั้งแต่ช่วงของบ่ายบ่ายสามวันนี้จนไปถึงห้าโมงเย็นเนี่ยจะเจอหนัก
แล้วก็จะมีฝนตกต่อเนื่องเนี่ยค่ะจุดนี้คุณผู้ชมจะพอสังเกตเห็นนะคะ
ว่ามีสีที่แสดงให้เห็นว่ามันพาดผ่านมาบริเวณช่วงภาคตะวันออก
แล้วก็มีความรุนแรงมากขึ้นช่วงบริเวณอ่าวไทย
และเนี่ยค่ะกรุงเทพมหานครจะได้รับผลกระทบในวันถัดไป
พรุ่งนี้สุดสัปดาห์ลองตรวจสอบให้ดีนะคะจะออกเดินทางจะไปไหนก็ต้องพกร่มอะไรกันไว้ให้เรียบร้อยด้วย
ส่วนเรื่องของอุณหภูมินะคะยังคงพุ่งสูงไปแตะ สี่สิบ องศาเซลเซียสในหลายภาค
แล้วก็หลายจังหวัดทั่วประเทศไทยได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนกันด้วย
เดี๋ยวเราตรวจสอบกันหน่อยดีกว่าว่าจังหวัดอะไรที่จะได้รับผลกระทบกันอย่างมากด้วยนะคะ
เริ่มต้นกันไปที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะภาคเหนือนั้นนอกจากจะเจอกับอากาศร้อนแล้วนะคะ
ยังเจอเรื่องของลมกระโชกแรงลูกเห็บตกในบางพื้นที่นะคะ
อีสานก็มีเช่นเดียวกันเช่นแถบอีสานตอนล่างทั้งแถบเลย
เลาะเลาะขึ้นไปบริเวณที่ติดกับลาวบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารแบบนี้ก็เจอเช่นกันนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกค่ะยังคงเตือนกันต่อเนื่องนะคะเกือบจะครบทั้งภูมิภาคเลย
นครนายกระยองปราจีนจันทบุรีตราดสระแก้วชลบุรีมีบ้างนะคะประปราย
แต่ว่าโดนมาทั้งแถบเลยเพราะว่ามวลความเย็นเนี่ยค่ะมาจากจีนมาจากเวียดนามก็มาเจอที่ไทย
ส่วนที่ภาคอื่นอย่างเช่นภาคเหนือนะคะดูค่ะแทบจะทุกจังหวัดเช่นกันนะคะ
ที่จะเจอกับพายุฤดูร้อนพ่อแม่พี่น้องภาคเหนือตอนบนตอนกลาง
รวมถึงภาคกลางที่ลบบุรีสระบุรีแถบที่ติดกับภาคอีสานนะคะ
รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็เจอพายุฤดูร้อน
นั่นก็คือพื้นที่ต่างที่มีความเสี่ยงจะเจอกับพายุฤดูร้อน
ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ส่วนอุณหภูมิรายภาคเราลงไปดูรายละเอียดกันบ้างนะคะ
เผื่อว่าท่านใดจะต้องทำภารกิจอะไรจะได้วางแผนกันให้ดี
อุณหภูมิรายภาคช่วงนี้นะคะยังคงร้อนค่ะ
โดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคอีสาน อุณหภูมิเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไป
ถึงสี่สิบองศาเซลเซียสส่วนภาคใต้นะคะยังไม่คง

ก็ยังสามารถออกเดินเรือได้ไปเที่ยวชายทะเลได้สบายๆในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมเรามาติดตามสภาพอากาศกันอีกครั้งในช่วงเย็นข่าวเย็นไทยรัฐกับคุณคุปตนัน
ช่วงนี้ดิฉันสุภานีลากันก่อน